หลายคนนะคะคงยังไม่คุ้นเคยกับคำว่าเค็มบักนัด
วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับชื่อนี้กันนะคะ
แคมบักนัดคร่าวๆเลยนะคะ
นั่นก็คือการเอาสับปะรดแล้วก็ปลามารวมกันค่ะ
แล้วก็คล้ายๆกับเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารได้หลากหลายเมนู
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูเกี่ยวกับเค็มบักนั้นนี่นะคะ
แต่ว่าเรามีตัวช่วยนั่งอยู่ข้างๆนี่เองนะคะ สวัสดีค่ะกำนันต่อมนะคะ
วัสดีค่ะ ให้กำนันเล่าให้ฟังหน่อยว่าเค็มบักหมา

ที่มาที่ไปยังไงคะ อ๋อเค็มบักนัดนี่

เราอยู่ใกล้แม่น้ำเราเป็นลูกแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงนะคะ
เราก็จะเอาวัตถุดิบที่มันมีตามธรรมชาติ

มาทำถนอมอาหารนะคะ

ในขั้นตอนการถนอมอาหารคือเราจะเอาสับปะรดปลาเทโพมาคลุกเคล้าเข้ากันคั้นด้วยเกลือ
ก็จะเก็บคล้ายๆการทำปลาร้า
บักนัดเนี่ยก็คือสับปะรด แต่ว่า คนอีสานเรียกว่าบักนัด ใช่ค่ะบัก

วันนี้กำนันป๋อมจะทำเมนูหลนเค็มบักนัดให้เราได้ชิมกัน
วัตถุดิบที่ต้องเตรียมคือน้ำกะทิ เค็มบักนัด พริกสด หอมแดง แครอท น้ำปลา น้ำตาล มะเขือ แล้วก็ผักชีค่ะ
ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เริ่มจากใส่กะทิลงไป
จากนั้นตามด้วยเค็มบักนัด รอสักครู่ค่ะ
ระหว่างนี้เราก็จะได้กลิ่นหอมจากสับปะรดแล้ว
จากนั้นก็ทยอยใส่แครอท มะเขือ พริก รอสักครู่ค่ะ
จากนั้นคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หัวกะทิตามลงไป
ระหว่างนี้ก็ลองชิมดูนะคะว่าใครชอบหรืออยากเพิ่มรสไหน
แต่จานนี้บอกเลยว่า นัวมากมาก
เคล็ดลับของเมนูนี้คือต้องใช้เค็มบักนัดมากกว่าน้ำกะทิหนึ่งเท่า
ถึงจะทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมแล้วก็นัว
จากนั้นนะคะกำนันป๋อมก็ใจดีทำผัดฉาปลาคังให้เราได้ชิมกันด้วย
ซึ่งปลาที่นี่ก็สดใหม่เนื้อแน่น
เป็นของดีอีกหนึ่งอย่างของอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ถึงเวลาที่รอคอยแล้วนะคะ มาชิมกันดีกว่า
เริ่มจากเมนูพระเอกของเรา ล้นเค็มบักนัด
หืม รสชาติออกจะเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ นิด
สามรส อร่อยลิ้นฝิ่นมากๆค่ะ
ทานกับข้าวสวยร้อนๆเข้ากันสุดๆ
ส่วนผัดฉาปลาคังก็เนื้อแน่น ปลาหวานไม่มีกลิ่นคาว เพราะว่าสดมากๆนั่นเอง
นับเป็นของดีที่ใครมาก็ต้องลิ้มลอง
นอกจากนี้เค็มบักนัดยังสามารถนำมาปรุงเป็นเมนูอื่นๆที่อร่อยชวนกินได้อีกหลากหลายเมนู
นอกจากล้นเค็มบักนัดแล้ว ยังสามารถนำไปทำยำเค็มบักนัด ตุ๋นเค็มบักนัดได้อีกด้วย
แต่ชาวอีสานส่วนใหญ่จะนิยมกินกันโดยที่ไม่ต้องนำไปปรุงรสได้เลยค่ะ
แค่กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บนัวแล้วค่ะ
ส่วนมากก็จะทานดิบ ทานดิบก็คือคล้ายๆกุ้งจ่อมทานกับเครื่องเคียง
คือจะมีพริกซอยหอมซอย แล้วก็ ทานเลยค่ะกับแกล้มด้วยเคียงด้วยผักนะคะ
ส่วนเค็มบักนัดที่ใช้วันนี้ก็เป็นฝีมือของกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารจากปลาบ้านด่านใหม่
อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ชาวบ้านที่นี่ก็รวมกลุ่มกันทำการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาหลากหลายอย่าง
มอะค่ะ ก็จะเป็นส่วนมากโขงเจียมจะเป็นเน้นเป็นอาหารปลาค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำสดๆ ของเรานี่จะเนื้อแน่นตัวโต นับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผู้เฒ่าผู้แก่
สืบทอดมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน จากเคยเป็นวิธีการถนอมอาหารแบบธรรมดา ก็
กลายมาเป็นของหมักของดีของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ใครมาก็ไม่พลาดที่จะลิ้ม
ลองและซื้อไปเป็นของฝากค่ะ วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน